คุณผู้ชมครับช่วงนี้หน้าแรงใช่ไหม
โอ้มันแห้งมันแห้ง เนี่ยหน้าแรงแห้งแตกเป็นขุยหมดเลยหน้าเนี่ย
หมายถึงพื้นที่ จังหวัดต่างๆหน้าแห้งเนี่ยเป็นประจำอยู่แล้ว
ผมก็หน้าแห้งเวลาไม่มีตังค์หน้าแห้ง
แห้งมากเลยช่วงนี้ ยิ้มก็ยิ้มแห้ง
เป็นที่ฮือฮาเป็นอย่างมากเดี๋ยวพาไปดูกันหน่อยนะครับ
เห็นภาพกว้างนี่แม่น้ำโขงนะคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ที่นี่เขาพบรอยพระพุทธบาทที่อยู่กลางริมแม่น้ำโขง
บริเวณวัดบ้านวนพระบาทตำบลวนพระบาทอำเภอท่าอุเทน
จังหวัดนครพนมคือสร้างความฮือฮาเพราะว่า รอยพระพุทธบาทที่นี่นะครับ
ไม่เคยโผล่ขึ้นมาให้ใครเห็นมานานกว่าร้อยปีแล้ว
ชาวบ้านเขาบอกแบบนั้นถึงแม้ว่าชาวบ้านจะมากราบไหว้ขอพร
รอยพระพุทธบาทแต่ก็ไม่มีใครได้เคยได้เห็นจริงเลยนะในช่วงหน้าฝน
ก็อย่างว่าน้ำฝนมันเป็นช่วงที่น้ำเยอะอยู่แล้ว
แต่ปกติเขาบอกว่าจะเห็นนะในช่วงหน้าแรงเนี่ยคือจะเห็นบ้างบางส่วน
แต่ว่าในปีนี้เนี่ยเขาบอกว่าด้วยความที่น้ำมันน้อย
ก็เลยทำให้เห็นเร็วขึ้น ตั้งแต่หน้าฝนนี่คือเห็นแล้วเหรอ?
ใช่ครับคือยังไม่ทันจะเข้าหน้าแรงเต็มที่เลย
แรงมากนะ อันนี้คือจุดสังเกตไง
แต่พอได้เห็นแบบนี้แล้วชาวบ้านเขาก็ฮือฮา
เพราะว่าเขาไม่ได้เห็นแบบนี้มานานมากแล้วนะครับ
สำหรับรอยพระพุทธบาทบนปลาแห่งนี้ถูกบันทึกเอาไว้นะ
ในหนังสือใบลานตำนานพระอุรังคธาตุ
ในสมัยที่สร้างพระธาตุพนมรุ่นแรกหรือว่า สองพันห้าร้อย ปีมาแล้ว
นั่นคือตำนานที่เขาเชื่อที่เขาเล่ากันมา
โดยเมื่อครั้งนั้นนะครับที่เขาเล่ากันมาเนี่ย

หลังจากตัดสรุก็เดินทางมาเผยแพร่พระธรรมในชมพูทวีปรุ่มน้ำโขง
ขณะนั้นนะครับเขามีตำนานเล่ากันว่า
เหล่าพญานาคใต้เมืองมาดานและพญาปลาปากคำที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา
แปลงกายนิมนต์พระองค์ลงไปแสดงธรรมใต้บาดาน
พอลงไปก่อนนั้นเนี่ยนะฮะพระองค์ก็เสด็จขึ้นมาบนโลกมนุษย์
แล้วเหล่าพญานาคแล้วก็พญาปลาปากคำเนี่ย
ก็ได้ร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แทนพระองค์เอาไว้
เพื่อเอาไว้กราบบูชา
พระพุทธเจ้าจึงได้ประทับรอยพระบาทเอาไว้บนโขดหินแห่งนี้
ที่เห็นอยู่เนี่ยนี่คือความเชื่อนี่คือตำนานที่เขาเล่ากันมานะครับ
รอยพระพุทธบาทบนปลาที่ปรากฏแบบนี้จึงมีให้เห็นในทุกวันนี้
แต่ว่าก็ไม่ได้โผล่ขึ้นมาให้เห็นเนี่ยนานมากแล้ว
เพราะว่าในปีก่อนน้ำเยอะแต่ว่าปีนี้ต้องยอมรับว่าภัยแล้งมันมาเร็ว
แล้วก็น้ำเนี่ยลดลงไปเยอะทำให้ยังไม่ทันจะเข้าหน้าแรงดี
ก็เห็นแล้วเห็นบางส่วนโผล่ขึ้นมาแล้วแบบนี้
เพราะฉะนั้นในปีนี้พอเห็นแบบนี้แล้วมันเป็นสัญญาณบางอย่าง
คนในพื้นที่ต้องระวังให้ดีก็คือภัยแรงน่าจะมาเร็วกว่าปกติ
เออใช่ก็เอายังไงล่ะต้องระมัดระวังระแวดระวังกันให้ดี
เรื่องของปัญหาภัยแรงเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงจากพื้นที่ภาคอีสานเนาะ
เมื่อชาวบ้านเขารู้แล้วผมว่าเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่รัฐที่อยู่ในพื้นที่นั้นก็น่าจะรู้ด้วย
ต้องเตรียมการวางแผนในการรับมือภัยแรงให้ดีนะ
ใช่หน่วยงานภาครัฐเขาวางแผนโครงการหลายอย่างแล้วแหละนะคะ
ลงไปสำรวจพื้นที่ไปดูน้ำในเขื่อนกันแล้วอันนี้ก็บอกต่อกันไปว่า
มันอาจจะเป็นเรื่องที่คนภาคกลางหรือภาคอื่นอาจจะไม่ได้ประสบ
แต่ว่าภาคอีสานหลายคนนะหลายจังหวัดหลายพื้นที่คือต้องระดมกำลังกันอะ
ไปขุดลอกคลองเพื่อกักเก็บน้ำบ้างเอ่ยหรือว่าทำทุกวิถีทางเพื่อให้มีน้ำกินน้ำใช้
ยังไงคาดหวังว่าเนี่ยอีกสักสองสัปดาห์สิงหาคมฝนน่าจะตกลงมาแล้ว
หวังว่าฝนจะเยอะขึ้นนะคือ ตอนที่ฉันไปจังหวัดอุดรธานีเนี่ยไปถามชาวบ้านที่นั่นว่าฝนตกไหมค่ะอืม
เขาบอกว่าตกแต่น้อยมากก็เห็นอกเห็นใจนะก็เตรียมการกันป้องกันเรื่องของปัญหาภัยแรงกันเอาไว้ด้วยนะคะ
นี่ไงเรามาเล่าให้ฟังนะครับเรื่องของตำนานความเชื่อแล้วก็ปรับใช้กับชีวิตในปัจจุบันในยุคสมัยนี้ได้

ยังไงพลิกวิกฤตเป็นโอกาสอาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวในช่วงนี้ได้ก็ได้ด้วยเหมือนกัน